จะบอกคุณผู้ชมว่านี่คุณเข้าข่าวแล้ว
จะบอกคุณผู้ชมว่านี่คุณอ่านข่าวเนี่ย
เล่นมือถือไม่ผิดเพราะว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อใคร
และไม่ได้ทำให้ใครไม่ได้รับความปลอดภัย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขับรถเมย์หรือว่ารถโดยสารประจำทางเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้อื่น

เพราะคุณจะต้องพูดคนเดียว คุณไหวไหม
ไม่เป็นไรค่ะค่าตัวก็หารหารมาให้ดิฉันด้วย
ที่ฉันดูได้ดูคลิปนั่นแหละที่คุณพูดนั่นแหละ
เรื่องเกี่ยวกับรถเมย์ที่เขาขับไปด้วยเล่นมือถือไปด้วย
จนทำให้ผู้โดยสารต้องยกมือถือขึ้นมาบ้าง
เป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ
เราชี้พิกัดเลยว่าเป็นรถเมษายไหนข้างเลขรถเนี่ยเป็นเลขอะไร

พี่กาดต้องการให้ขอสมกไปช่วยดูแลกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบ
นี่คือคลิปต้นเรื่องอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
ใช่นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้แหละขับไปเรื่อยๆนะดูจากภาพด้านข้าง
นี่ก็คือ ซ้ายหมุนพวงมาลัยขวาก็จิ้มไปค่ะจิ้มหน้าจอไป

นี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
เขาได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ขับไปกดไปซ้ายจับพวงมาลัยมือขวาจับโทรศัพท์

ผู้โดยสารคนหนึ่งแจ้งผ่านสวพเก้าหนึ่งบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
รถปอแปดสองสีเหลืองทั้งคัน

หมายเลขข้างรถคือ แปดสองขีดหก อันนี้ขสมกคะ
เราชี้พิกัดเราชี้เป้าหมายชัดเจนแบบนี้

อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะ

ขึ้นจากป้ายมิวเซียมสยามปลายทางลงบิ๊กซีบางปะก่อ

นี่นะคะเป็นคลิปต้นเรื่องความยาวสักประมาณหนึ่งนาที
ผู้โดยสารบนรถประจำทางคันดังกล่าวเนี่ย
เขาได้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยพอเห็นปุ๊บเขาก็ถ่ายเลย

พฤติกรรมก็คือไม่ต้องบรรยายแล้ว

ชาวเน็ตหลังจากที่ได้เห็นโพสต์คลิปนี้แล้วเนี่ย

ช่วยแชร์กันเพื่อที่จะให้เรื่องนี้เนี่ย
ไปถึงต้นสังกัดก็คือขอสมก พร้อมกับเรียกร้องให้
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
วดขันเรื่องของวินัยการจราจรของคนขับรายนี้ด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐค่ะไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไป
สอบถามไปที่นายประยูนช่วยแก้ว
ซึ่งเป็นรักษาการผู้อำนวยการขอสมก.
คุณประยูนเปิดเผยแบบนี้นะบอกว่าทางขอสมกตอนนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการเรียกพนักงานขับรถในคลิปมาพบ
เพื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริง
ซึ่งที่ผ่านมาขอสมกก็มีกฎมีระเบียบ
เรื่องของการให้บริการด้วยความปลอดภัย
หากพบว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการกระทำผิดจริง
ก็จะดำเนินการลงโทษตามขั้นตอน
ปรับและสั่งพักการขับรถ

บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแล้วก็ผู้โดยสาร
ที่เห็นพฤติกรรมของพนักงานขับรถของขอสมก.
ลักษณะแบบนี้คือเข้าข่ายผิดระเบียบผิดกฎจราจร
สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน

ไม่มีออสออสใช่ไหม ไม่ต้อง อย่าลืมนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องที่เราในสังคมทุกคนต้องช่วยกันนะ คะเพื่อความ ปลอดภัยค่ะช่วยกันสิคะ
โทรไปที่สายด่วนหนึ่งสามสี่แปดนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้องเรียนขอสมกโทรไปได้
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยประสบเหตุแบบนี้
ทั้งเรื่องของการบริการตัวที่สำหรับคนที่เก็บเงินเราเอง
แล้วก็เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากการขับรถ
อาจจะขับแซงขับหน้ากลัวขับหน้าหวาดเสียว

มีอีกเบอร์หนึ่งมีอีกเบอร์หนึ่งเมื่อสักครู่ขอสมกหนึ่งสามสี่แปดใช่ไหม
อีกเบอร์หนึ่งคือร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ